อย่ามายืมเงินในรายการนี้สิ

เอาคุณผู้ชมยังไลน์มาบอกว่าจะไปไหนกันนะครับ
ไปไหว้พระธาตุพนมนะคะ

ในช่วงของวันเข้าพรรษาแน่นอน
เวลาที่เราไปทำบุญนั้นก็นำเทียนหรือว่าหลอดไฟไปถวายพระ
เอาล่ะพาไปที่นี่หน่อยนะครับ
ที่ร้านจำหน่ายสังขพันธ์ที่หนึ่งนะครับ
ที่เขาจำหน่ายเทียนพรรษาที่จังหวัดพิศนุโลก

เขามีเทียนที่มันเป็นลวดลายที่น่าสนใจ

ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ของนางสาวทัศน์ดาวละอองแก้ว

จากโรงเรียนเทศบาลสี่ชุมชนวัดธรรมจักรเทศบาลนครพิศนุโลกครับ
ใช้เวลาว่างหลังจากเลิกสอนหนังสือช่วงเย็น
แล้วก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์มาประดิษฐ์งาน

ปฏิบัติงานประดิษฐ์งานเดคูพาด

เอากระดาษมาแปะลวดลายให้มันสวยงาม

เขาบอกว่าลงลวดลายในเนื้อเทียนขนาด๑กิโลกรัม

กิโลกรัมก็มีแทนการแกะสลักแล้วแบบนี้เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยแล้ว
ลวดลายต่างเนี่ยก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า

ลายดอกกุหลาบนี่ก็ฮิตฮอตนะครับ

และลายพญานคราช

ก็ได้รับความนิยมเช่นเดียวกันก็จะทำแบบนี้อย่างแรกเลยเขาจะทำลงในกระดาษสาผ่านระบบคอมพิวเตอร์ในการสแกนลงไป
จากนั้นก็นำลายที่ได้เนี่ยมาตัดเป็นชิ้น แล้วก็นำมาติดลงบนผิวเทียนสีขาวหรือว่าสีเหลืองอีกครั้งหนึ่ง จนได้ลวดลายตามที่ต้องการ จากนั้นก็ใช้ความร้อนหน่อยค่ะ
จากนั้นให้เป่าผมนี่แหละค่ะเป่าไปเป่ามาเป่าผมบ้างเป่าเทียนบ้างปึ๊ดปั๊ดปึ๊ดปั๊ดความร้อนมันต้องสม่ำเสมอกันจนน้ำตาเทียนเนี่ยมันทะลุกระดาษไงอืมพอมันทะลุกระดาษมานิดหนึ่งปุ๊บมันก็จะเกาะติดกับรวดลายมันก็ต้องติดแล้วใช่ไหมถูกต้องครับก็จะถูกฝังลงไปในเนื้อเทียนอย่
สามารถสั่งได้ทาง เฟซบุ๊ก นะครับเขาขึ้น ให้แล้วนี่ร้านพอใจช็อปพิษณุโลกนะครับหรือว่าจะไปที่ร้านเลยก็ได้อยู่ในตัวเมืองในจังหวัดพิษณุโลกนะครับอยู่ที่บริเวณ ค่ะ

เดคูพาดเมื่อก่อนเราจะเห็นเอามาแปะตะก้า
อย่างนั้นเดี๋ยวนี้เอามาประดับหลายอย่างเนี่ยแบบเลิศมากเลย
ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาก็มีไอเดียในการทำประดิษฐ์เทียนให้มันสวยงาม
แต่ว่าบางคนเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเห็นว่าเราซื้อเทียนไปถวายวัดเยอะแล้ว
หลอดไฟเยอะแล้วเนี่ยทางวัดเขาแนะนำว่าซื้อน้ำมันได้นะคะ
ซื้อน้ำมัน ใช่ค่ะซื้อน้ำมัน ไปได้ น้ำมัน
เพื่อไปเติมน้ำมันตะเกียง ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ ใช่เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทางวัดเขาบอกว่า อ๋ อแบบนี้ก็ดี
มันมีประโยชน์เพราะว่ามันสามารถเติมน้ำมันตะเกียงได้น้ำมันพืชเนี่ยแล้วก็นำไปทำกับข้าวได้ด้วย ค่ะ
ว่ากันไปนะครับ เป็นเรื่องราวของงานบุญนะคะ